เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวแปลกฮือฮากันบ้างดีกว่า

โอ้โหเห็นปั๊บต้องเงยหน้าดูคอนี่เคล็ดเลยทีเดียว

เงยไว้เงยไว้นี่ดูภาพ
อ้าวเป็นไงแล้วเห็นไหมน่ะเห็นเห็นไหม

รังพึ่งครับเพียบเลยครับ
เขาบอกว่านับจำนวนแล้วเป็นร้อยรังเลยนะครับ
มารวมตัวกันสร้างรังอยู่บนต้นไม้ต้นนี้เพียงแค่ต้นเดียว
ลำบากพวกพี่ก็ต้องเงยหน้าดูแล้วครับ

ต้นใหญ่ต้นสูง เจอรังพึ่งขนาดนี้ดิฉันไม่ยืนนับนะ

เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ รังพึ่งที่เห็นอยู่นี้นะครับ
โอ้โหแห่กันมาทำรังเป็นครอบครัวใหญ่เลยทีเดียว
อยู่บนต้นไสอายุกว่าร้อยปีนะครับในป่า
อยู่ที่บริเวณภูเขาเหนือน้ำตกแม่ปลาย
เขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ

ซึ่งก็มีทั้งนายกอบตหัวเมืองพร้อมกับผู้นำชุมชน
ก็พากันไปดูแล้วก็ไปหาสาเหตุกัน
ก็พบว่าสาเหตุที่ฝูงพึ่งมารวมกันแบบนี้
เพราะชาวบ้านผู้นำชุมชนได้ร่วมกัน
อนุรักษ์รักษาผืนป่าและสร้างแนวกันไฟ
อีกทั้งยังร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำทีนี้มันก็เกิดความชุ่มชื้นและความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่าบริเวณนี้ ก็ทำให้ฝูงผึ้งเนี่ยนะครับพากันอพยพหนีควันไฟป่าจากที่อื่นมาสร้างรัง ค่ะ

ก็ต้องแจ้งให้กับชาวบงชาวบ้านในพื้นที่
ให้ได้ทราบด้วยว่าระวังให้ดี

เพราะว่าพึ่งเข้ามาทำรังเยอะ

หรือว่ารถด่วนขบวนสุดท้าย

ฉันไปเห็นรถด่วนในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้มา

อร่อยเพราะว่ารสด่วนเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูง

คือการที่เห็นแบบนี้นะแสดงว่าผืนป่าอุดมสมบูรณ์มาก

พอกระเทาะไม้ไผ่ออกมาปุ๊บโอ้โหเต็มไปหมด

ว่าในกระบอกไหนมีรถด่วน

ใช่ดิฉันไปเห็นมาจริงเนี่ยเยอะแยะ
เชื่อเลยว่ามันเยอะจริง ก็เอามาเผามาปิ้งไงเออรับรองใครชอบรถด่วน
พื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะพัฒนาต่อด้วยนะ
ให้เป็นแหล่งอนุรักษ์แล้วก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันได้ด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องปรึกษาแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เขา ศึกษาเส้นทางกันด้วยนะเพราะว่าต้องเข้าป่งเข้าป่า